เหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีกันหน่อยนะครับ
เพิ่งเกิดขึ้นสดร้อนสักประมาณตีสี่ที่ผ่านมานะครับ
เป็นเหตุการณ์คนร้ายวัยรุ่น
ทำทีว่าไปจ้างพี่วินมอเตอร์ไซค
แต่ว่าพี่วินเป็นผู้หญิงนะฮะอายุประมาณห้าสิบสามปี
บอกว่าให้ไปส่งหน่อยที่ที่จะไปเป็นซอยเปลี่ยว
พอไปถึงเนี่ยคุณผู้ชมพอสบโอกาสนะ
หมวกกันน็อกฟาดเข้าไปที่ใบหน้าจนเธอได้รับบาดเจ็บ
หลังจากนั้นก็ชิงทรัพย์ไปทรัพย์ที่ได้ก็คือเป็นกระเป๋าเงิน
แล้วก็เอามอเตอร์ไซค์ของเธอค่ะขี่หลบหนีไป
ตำรวจบอกว่าตอนนี้เนี่ยพยายามที่จะลงพื้นที่ไปติดตามตัวคนร้ายรายนี้นะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณซอยทุ่งกลมตานหมันสิบเอ็ดตำบลน้องปลือ
อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีค่ะ
หลังจากที่ตำรวจสพนปลือเขาได้รับแจ้งเหตุแล้วเนี่ยนะ
ก็ลงพื้นที่ไปพร้อมกับกำลังตำรวจ เดินทางไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
พอไปถึงเนี่ยคุณผู้ชมมือยัง ถูใบหน้าอยู่เลยนะคะ
คุณพี่ท่านนี้ก็คือนางสำอางคำทวีอายุห้าสิบสามปี
เป็นผู้เสียหายมีอาชีพขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
บริเวณวินเอกมงเอกมงคลซอยเทพศิษย์
ผู้เสียหายตอนที่ไปถึงยังอยู่ในอาการตกใจอยู่เลยค่ะ
ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยผู้เสียหายเล่าแบบนี้บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุมีคนร้ายเป็นชายวัยรุ่นอายุก็สักประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
รูปร่างเล็กทำทีมาบอกว่าเดี๋ยวจะจ้าง
จ้างให้ไปส่งใกล้กับวัดเขาเสาทงทอง
พอขับผ่านวัดมาแล้วคนร้ายให้เธอขับต่อไป
ตอนนั้นผู้เสียหายบอกว่าก็ไม่มีพิรุษ
หรือดูลักษณะแล้วก็ไม่เหมือนโจรนะคะ
แล้วก็ยังให้เลี้ยวเข้าไปในซอยเปลี่ยวด้วย
แต่มาเอกใจตอนนี้แหละค่ะ

จึงบอกว่าขอส่งคนร้ายที่จุดเกิดเหตุแล้วกัน

หมายถึงคนร้ายถอดหมวกกันน็อกนะ
ได้กระชากหมวกออกจากมือ
แล้วตีเข้าไปที่ใบหน้าอย่างแรง
พร้อมกับข่มขู่บังคับให้หยิกกระเป๋าเงินให้
ซึ่งภายในมีทรัพย์สินหลายรายการ
เช่นบัตรประจำตัวประชาชน
เช่นเงินสดจำนวนแปดร้อยบาท
ทะเบียนกไก่กไก่บใบไม้ห้าสามศูนย์ชนบุรี
ขับหลบหนีอันตฐานหายไป
เธอจึงเดินไปขอความช่วยเหลือจากพลเมืองดี

พอป้าเข้าไปแล้วป้าเห็นว่ามันเปรียว

พอป้าพูดอย่างนั้นเออเอาลงตรงนี้ก็ได้

ป้าก็เอาหมวกออกพอเอาหมวกออกเท่านั้นเนี่ยมันแย่งหมวกที่ป้า

แล้วคนร้ายเอาอะไรไปบ้างครับ เอา
กระเป๋าตังค์เอากระเป๋าตังค์ไปหมดเลย
มีทั้งบัตรประชาชนมีทั้งทะเบียนบ้านมีทั้ง ใบธนาคาร
มีเงินอยู่เท่าไหร่ครับ มีเงินอยู่แปดร้อยกว่าบาท ป้าเตรียมว่าเตรียมหลักฐานไว้ในกระเป๋าว่าวันนี้จะไปประกันสังคมไป
ยื่นประกันสังคม เอารถไปด้วยรถป้ายเหลือง เอารถไปด้วยป่ะครับ

ก็คนร้ายฉวยจังหวะนี้แหละเอาหมวกที่คุณป้าถอดมา
ตบไปที่ใบหน้าแล้วก็ฉกกระเป๋าเงินไปนะคะ
ได้มีการสอบประคำผู้เสียหายเป็นที่เรียบร้อย
แล้วก็หลังจากนี้ก็จะไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
สอบปากคำพยานในจุดเกิดเหตุหาเบาะแสคนร้าย
แล้วก็เดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ